หล่อดุดดังแวมพาย

ปีนี้อายุห้าสิบห้าปีแล้ว

พี่ก้องเปิดใจกับพี่แจ๊กกะรีนแบบไม่เดี่ยวเลยอะ

บอกว่าทุกวันนี้มีความสุขทุกครั้งนะคะ
ที่ได้มาเจอแฟนคลับทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเล็กค่ะ

เราก็ถามพี่ก้องอุ๊ยแล้วน้องเขารู้จักพี่ก้องได้ยังไง
เขาติดตามมาจากตอนพี่ก้องเป็นโค้ดเดอร์วอยไง

ใช่คือตอนนั้นพี่ก้องเขาดังมาก

ถึงแม้จะเป็นรุ่นใหญ่แต่ใจไม่นิ่งนะจ๊

พี่ก้องบอกว่าเขินอยู่นะครับนะคะ

ละครรีเมคทองประกายแสดเนี่ยเขาถ่ายไปแล้วนะคะ

พี่ก้องเปิดใจกับพี่แจ๊กกะรีนแบบไม่เดียว

อืม

สวยขึ้นทุกวัน หนึ่งปีสี่วัน
เพื่อที่จะทำการโปรโมทคอนเสิร์ตในวันนั้น
จะมีโอกาสได้เห็นพี่ก้องเต้นบ้างไหมคะแบบ

มีละครเร็วนี้ครับ

เล่นกับน้องใบเฟิร์น
เคยเคยเห็นเขาเล่นในหลายเรื่อง

เล่นดีมากก็ดีใจที่เราจะได้มาเล่น
กับนักแสดงคุณภาพดีๆ อย่างใบเฟิร์นครับ นี่น้องพลอย พี่ก้องเขาดีดกีตาร์ให้พี่ฟังด้วยนะ ใช่พร้อมกับแฟนคลับทั้งหมดเลยแหละ แต่พี่ก้องเขาเสียงดีมาก แล้วก็น่ารักมากจริง ๆนะคะ แฟนๆ เห็นด้วยไหมล่ะคะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใน ค่ะ หรอ